แรกนะฮะที่กสทชก็เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์

ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนโยบายภาครัฐ
ในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้
ก็ประชาชนที่ต้องการที่จะรับเน็ตเพิ่ม
มันต้องมีเงื่อนไขต้องมีเงื่อนไข

ซึ่งคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.
เห็นชอบแนวทางการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน
ภาวะวิกฤตการประบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็สนับสนุนนโยบายรัฐบาลอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เพราะว่าคนบางคนต้องทำงานที่บ้านแล้วคุณ
ต้องใช้เน็ตอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ตอนนี้นะฮะทางกศธชก็เลย
จะให้ประชาชนได้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือ
เพิ่มอีก สิบ กิกาไบต์ฟรีเป็นเวลา สามสิบ วัน
โดยเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้วันนี้เป็นวันแรก
และสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ
ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเน็ตฟรีกันหน่อยนะฮะ
คือกศธชกำหนดให้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะครับเท่านั้น
ไม่ว่าจะถือเบอร์โทรศัพท์สักกี่เบอร์ก็ตาม
ค่ายก็ตามแต่จะได้รับเพียงหนึ่งสิทธิ์
ดังนั้นกศธชถึงเน้นว่าอันนี้มันต้องมีการไปลงทะเบียน
ถูกต้องไหมฮะเพราะคนก็ถามมาเอ้าทำไมไม่แจกให้เลยล่ะ
นะฮะให้สิบกิ๊กเลยดีไหมอะไรอย่างนี้
ให้ไปเลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนกศธชบอกไม่ได้นะครับ
เพราะบางคนถือหลายเบอร์ถูกต้องไหม
ผู้รับสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้น
และลงทะเบียนซิมเปิดเบอร์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ส่วนผู้ไม่เข้าเกณฑ์ได้แก่ผู้ที่ใช้แพ็คเกจอินเทอร์เน็ตเกิน สิบ กิกะไบต์

คือใครที่เติมเงินแล้วก็เน็ตเดือนนึงที่คุณมีอยู่
ถ้าเกิดว่าเป็นเติมเงินรายเดือนเนี่ยนะคุณก็จะได้รับสิทธิ์นี้
ส่วนใครที่จ่ายเป็นรายเดือนอยู่แล้ว
หรือว่าเป็นใช้เน็ตไม่จำกัดอยู่แล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้
ใช่นะฮะอันนี้ก็เหมือนมอบให้คนที่เคยใช้เน็ตน้อย
แต่ว่าในยุคที่ต้องอยู่บ้านหรือว่าทำงานที่บ้าน

ก็จะได้รับเน็ตเพิ่มหรือว่าความจุเพิ่ม ใช่ค่ะ
คือถ้าเปรียบเทียบง่ายเขาบอกบางทีนะโหลดซีรีส์ตอนหนึ่ง
ทางกศธชเขาบอกว่าให้เพื่อเป็นประโยชน์
สำหรับการนำไปใช้ประโยชน์จริงๆ นะฮะส่วนวิธีการตรวจสอบ ค่ะ
และรับสิทธิ์เพิ่มเน็ตมือถือฟรีเนี่ยท่านทำหรือยังครับ
ผมลองทำแล้วนะก็เริ่มจากการกดดอกจันทร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันทร์
แล้วตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สิบสาม หลัก
แล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดปุ่มโทรออกนะ
เขาบอกว่าภายใน ห้า นาทีนะฮะแต่ของผมกดไปนานแล้วคุณ
ยังไม่ได้รับเลยหรือว่าผมไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่รู้
เพราะผมรายเดือนผมก็ทดลองดูไง
แต่อยากให้คุณผู้ชมหน้าจอที่รับชมข่าวอยู่ก็ลองทดลองดูนะฮะ

คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมตรวจเช็คเน็ตในมือถือของคุณยังไม่หมด

รอก่อนให้เน็ตคุณใกล้ๆหมดแล้วค่อยค่อยกดรับสิทธิ์
เพราะว่ามันจะบวกไปเลยไงสามสิบวันแบบออโต้เลย
สมมุติคุณไปเช็ควันที่สักสิบเจ็ด สิบแปด เมษา

เน็ตใกล้จะหมดแล้วแล้วก็เน็ตมันก็จะบวกเพิ่มไป
ใช่ก็จะไปหมดหมด สิบเจ็ดสิบแปด พฤษภาอย่างเงี้ย สิบกิกสามสิบวัน นะครับ

โอ้เน็ตเราจะหมดพอดีแล้ววันสุดท้ายพอดี

ส่วนใครที่ใช้เน็ตบ้านนะฮะทางกสทชก็เพิ่มให้เป็นร้อยเมกะไบต์ทันทีแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนคือวันนี้เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน
โดยจะมีผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์สำหรับนโยบายอินเทอร์เน็ตประมาณ สามสิบ ล้านเบอร์
ส่วนอัพสปีดเน็ตบ้านก็ประมาณ สอง ล้านครัวเรือน
อัพสปีดเน็ตบ้านคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาจัดการให้นะครับ
แต่ว่าถ้ารับเน็ตฟรีในมือถือคุณต้องไปลงทะเบียนหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะในการช่วยเหลือในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้